อบนะคะร้อนแบบเหงื่อไหลตลอดเวลาค่ะเพราะว่าบริเวณตอนบนของประเทศไทยเนี่ยมีอากาศร้อน
เข้าปกคลุมค่ะนอกจากนี้นะคะยังลมมีลมทะเล
หอบนำเอาความชื้นพัดเข้าปกครุมประเทศไทย
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ประเทศไทยของเราร้อนเหมือนอยู่ในเตาอบค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่เห็นสีแดงทั่วทั้งประเทศแบบนี้ดิฉันคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะคะ
แสงแดดเนี่ยที่ส่องลงมาคุณผู้ชมจะปะทะกับความชื้นบนอากาศค่ะ
ทำให้คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนร้อนมากขึ้นไปอีก
ถ้าร้อน สี่สิบ องศา คุณผู้ชมจะร้อนเหมือน สี่สิบห้า องศาค่ะ
ในขณะที่บางพื้นที่นะคะยังพบเจอฝนได้ค่ะ
แต่ฝนจะมาแบบมาไวไปไวค่ะรีบตกแล้วก็รีบไปค่ะ
เพราะฉะนั้นในระยะนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ
เพราะว่าสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยค่ะ
ไปดูกำแพงนะคะที่ก่อตัวขึ้นจากทรายค่ะ
เป็นพายุทรายคุณผู้ชมพัดปกคลุมทั่วทั้งประเทศ
หลายพื้นที่นะคะมีพายุทรายในขณะนี้
เพราะว่าอากาศค่อนข้างแห้งนั่นเองค่ะ
พายุทรายลักษณะนี้จะเกิดขึ้นเมื่อมีลมแรงพอที่จะตี
ทำให้ทรายพัดขึ้นไปอยู่บนอากาศนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ